ทนายรัชพลศิริสาครเล่ามาเลยค่ะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าอยู่ถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจชุดสืบ

บุกเข้ามาอย่างนี้เลยค่ะนี่นะฮะนี่ค่ะแล้วก็บอกให้ตัวเขากับพนักงานเนี่ยไปกองรวมอยู่ห้องนึง
ครับเดินตรวจไปทั่วออฟฟิศเลยไม่ตรวจเปล่าแม้จะไม่มีหมายค้นแต่ก็จะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
อืมเพราะจังหวะเดินเข้ามาตรวจนี่คว้าฟับหยิบเหล้าเข้าไปค่ะ
เอ๊หยิบเหล้าเข้าไปทำไมก่อนเขาก็งงหยิบไปสองขวดนะคะแล้วตีเนียนเดินออกจากร้านไป
ครับเจ้าของร้านคือนายสิทธิวัฒน์จิระเจริญยิ่งสุขมาสพคูคศแจ้งความเลยนะคะเขาบอกว่า
เหตุการณ์ตามกล้องวงจรปิดสิบเอ็ดพฤศจิกายนค่ะครับเขาบอกว่าตำรวจที่มาเนี่ย
บอกว่าอ้างเป็นตำรวจชนบุรีมาค้นแต่ไม่มีหมายค้น
แต่หลังจากนั้นเอาหมายค้นมาโชว์

การที่เอาหมายมาได้แปลว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

แล้วก็กักตัวพนักงานเขาไว้ในห้อง
หมายจับไม่มีข้อหาไม่มี

อฟฟิศนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่ามีการเล่นพนัน
เปิดเป็นเหมือนแบบพนันออนไลน์

ผู้กำกับสั่งให้ลูกน้องถอดกล้องวงจรปิดในร้านเขาออก

หายไปหลายชิ้นมูลค่าแสนกว่าบาทนะ

ยังไม่จบแค่นั้นเขาบอกเขาถูกคุมตัวไปที่ห้องด้านหลัง
แล้วก็บังคับให้พวกเขารับสารภาพ

ก็เลยสงสัยว่าเอ้าไม่ได้ทำอะไรผิด

แต่ยึดของทั้งหมดไว้ตรวจสอบเพิ่ม

ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ

เพราะฉะนั้นตำรวจไม่มีสิทธิ์จับ
ผู้เสียหายจะแจ้งข้อหารักทรัพย์กับกักขังหน่วงเหนียวด้วยนะคะ

สอบปากคำผู้เสียหายพร้อมกับพวกแล้ว
แล้วก็ออกหมายเรียกติดตามกลุ่มตำรวจ
มาสอบสวนหาข้อเท็จจริงด้วยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตอนแรกเห็นบอกว่าเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับ
แต่มันไม่ซึ่งหน้าเพราะว่ามันไม่มีการพนันอะไรเลยนะครับ
สุดท้ายก็ตรวจสอบไม่พบนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไป

อยากให้ดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์กักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบครับ อ่าคือผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจบอกให้ลบกล้องวงจรปิดถอดกล้องวงจรปิดด้วยใช่ไหมแต่สมัยนี้มันมันเอามาได้ฮะมันอยู่ในแอปพลิเคชันมัน
มีลงมีลิงก์อะไรเยอะแยะไปหมดอะ ใช่ค่ะมันก็ถูกเก็บเอาไว้ในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ใครไปทำอะไรไว้ต้องระวังนะฮะ